ตำรวจแคนาดาไปจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุยิงหน้าไม้ใส่ผู้คนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนครับ
ตำรวจของแคนาดาได้เข้าไปควบคุมตัวชายผู้ต้องสงสัยอายุ สามสิบห้า ปีที่บ้านหลังหนึ่งในเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดา
หลังก่อเหตุยิงหน้าไม้ใส่คนครับจนทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมสามคน
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ระบุว่าชายต้องสงสัยจะลงมือก่อเหตุนั้นมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องอย่างไรกับผู้เสียชีวิต
และเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการกระบวนการสืบสวนหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
โดยช่วงบ่ายของวันนี้เจ้าที่ได้รับแจ้งเหตุแทงกันจึงเข้าไปตรวจสอบยังบ้านหลังหนึ่งที่เมืองโตรอนโต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายนำมาใช้ในการก่อเหตุ โดยผู้เสียชีวิตทั้งสามคนนั้นเป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคน ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตได้ครับ